คุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศสนุกดีกว่านะคะ
ความสัมพันธ์เพื่อนค่ะลุคแล้วก็สาวมุกดา
กลายเป็นเพื่อนสนิทไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ

มันมีอะไรที่แบบคล้ายกันอยู่เหมือนกัน

นอกจากจะเป็นพาร์ทเนอร์เรื่องงานแสดงแล้วนะ

เพราะว่ามุกดาเนี่ยเขาเคยไปเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นไง
นานประมาณแบบสามปีโอ้ได้อยู่เหมือนกันนะ
งานนี้ค่ะลุคค่ะก็กับมุกดานะ
ก็เลยมีเรื่องได้เมาส์กันมากขึ้นเลย
แบบฝึกภาษากันอะไรประมาณนี้นะ
เอาเขียนจ้า
เขาก็ไปไปอยู่ถ้าจำไม่ผิดไปอยู่ที่ญี่ปุ่นสักสามปี
ช่วงแรกของอาชีพของเขาใช่

เพราะว่าได้เรียนแบบจริงจังจริงจัง
Oh my God. โอ้ my god นะคะ โอ้ my god อันนั้นไม่ใช่เสียงลุกนะ เสียงเอฟเฟกต์
แจ๊กกะลีนภาษาญี่ปุ่นไหมภาษาญี่ปุ่นหน่อยไหมแจ๊กกะลีน
ไปร้านอิเซกายะบ่อยนะคะก็อย่างนี้เลยค่ะ
ไม่ใช่แล้วอันนั้นน่ะเออยี่ห้อแล้วเออ

ครอบครัวของหนุ่มลุ๊กเนี่ยจะบินมาเที่ยวที่
กรุงเทพหนุ่มลุกค่ะเลย